ต่อเนื่องกันเลยนะคะคุณผู้ชมยังอยู่กันที่ความทุกข์ความเดือดร้อน
คราวนี้เป็นของชาวบ้านที่ปฐุมธานีค่ะ
ตอนนี้ชาวปฐุมธานีเขาติดต่อสื่อสารกันไม่ได้
เพราะว่าทั้งสายโทรศัพท์สายอินเตอร์เน็ต
ถูกคนร้ายขโมยตัดสายไปในพื้นที่อำเภอลาดหลุมแก้ว
ได้รับความเดือดร้อนกว่า สามร้อย หลังคาเรือนค่ะ
ตำรวจภูทรลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานี
ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ช่างเทคนิค ที โอ ที
ว่ามีเหตุคนร้ายลักลอบตัดสายโทรศัพท์
ขนาด สามร้อย คู่สายจำนวน หกร้อย เส้น
ที่อยู่บริเวณริมถนนปฐุมธานีลาดหลุมแก้วนะคะ
โดยจุดที่เกิดเหตุเป็นป่าทึบริมถนน
อยู่ติดกับคลองลาดน้ำเชี่ยว
ก็ตรวจสอบพบกับสายโทรศัพท์ถูกตัด

พบถุงปุ๋ยบรรจุสายโทรศัพท์
ที่ถูกลอกเปลือกฉนวนออกจำนวนหนึ่งกระสอบนะคะ
และบริเวณใกล้กันค่ะก็มีเศษปลอกฉนวนหุ้มสายโทรศัพท์
โดยถูกตัดเป็นท่อนขนาดยาวสองเมตร
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบเป็นจำนวนมากนะคะ
นายสถาพรกันเสงี่ยมพนักงานช่างซ่อมโทรศัพท์
ที โอ ที ประจำศูนย์จังหวัดปทุมธานี
กล่าวว่าได้รับสัญญาณแจ้งเตือน
ว่ามีคนร้ายลักลอบตัดสายสัญญาณโทรศัพท์
จึงประสานตำรวจเพื่อให้มาในจุดที่เกิดเหตุนะคะ
แต่เมื่อมาถึงก็ไม่พบคนร้ายค่ะ
สิ่งที่พบก็คือเศษสายสัญญาณโทรศัพท์จำนวนมาก
ทำให้ชาวบ้าน วัด โรงเรียน หมู่บ้าน
และบริษัทต่างในพื้นที่
รวมแล้วกว่า สามร้อย หลังคาเรือน
ไม่สามารถที่จะใช้โทรศัพท์ใช้อินเทอร์เน็ตติดต่อสื่อสารได้นะคะ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้ดำเนินการเบิกสายสัญญาณใหม่

คาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง สัปดาห์จะแล้วเสร็จ
และสามารถใช้งานได้ตามปกติค่ะ
ขณะที่ตำรวจก็ได้เก็บหลักฐาน

ทราบว่าคนร้ายมาหนึ่งคน ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากในป่าที่เกิดเหตุ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงไม่นานนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้จะเร่งติดตามโดยตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามริมถนนบริเวณใกล้เคียง
เพื่อที่จะติดตามตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีต่อไปค่ะ